อันนี้ก็เป็นความรักของคุณตากับคุณหลานนะคะ
ใครเห็นคลิปนี้แล้วบอกเลยว่าคุณต้องอมยิ้มตามแน่นอนค่ะ
น้องใบตองครับตุ๊กตาตัวนี้ใส่ถ่านกี่ก้อนครับ
ใช่ตุ๊กตาค่ะนี่คุณหลานจริง
ริง คุณตาร้องคุณหลานเต้นน่ารักไหม เหรอ ครับ

ลุกขึ้นโยกย้ายสายสะโพกตามน้องเขาเลยทีเดียวนะคะหนูน้อยคนนี้แม่ลีลาสะใจจริงนะจ๊ะ
แดนเซอร์นี่ชิดซ้ายนะเอวบิดไปข้างนึงแล้วนะเห็นไหม
โพสต์คลิปความน่ารักของคุณตากับคุณหลานที่ออกมาร้องมาเล่นมาเต้นรำกันอย่างสนุกสนานเลย
ก็ทำให้มีคนเข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความน่ารักของคุณตาคุณหลาน

ทีมตลอดข่าวของเราค่ะติดต่อไปยังคุณแม่ของหนูน้อยในคลิปเลยนะคะ
ชื่อว่าคุณแม่เจนคุณแม่เจนบอกว่าหนูน้อยคนนี้น้องผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นลูกสาวของแม่เจนเองชื่อว่าน้องเจ้าขา

ดูทรงแล้วน้องเจ้าขาเนี่ยเขามีผลงานมากมายหลากหลายนะ
ดาวติ๊กต๊อกด้วยน้องเจ้าขาชื่อว่าเด็กหญิงมณัสวรรณพันใจธรรมอายุเพียงแค่
เท่าไหร่ หนึ่งขวบเก้าเดือนนี่ตืดตืดตืดเออ
เก้าเดือนคือเกือบจะสองขวบนี่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ?
แต่น้องชอบเต้นมากคุณแม่บอกแบบนี้นะคะ
แล้วก็คุณตาเนี่ยชื่อว่าตาพิสิทธิ์ขำดีหรือว่าตาชาย
ส่วนน้องเขาก็นั่งเล่นคนเดียวตอนนั้นคุณตายังไม่ได้มา
พอคุณตาเดินมาหยิบกีต้ามา ตาก็ดีดดีดไปร้องไป
น้องก็เลยเต้นแบบโอ้โหหมุนม้วนตัวอย่างมีความสุขคุณดูคุณดูคุณ
คือนอกจากนี้นะคะทีมงานตลอดข่าวของเราก็คุยกับคุณตาชายด้วยนะ
คุณตาชายบอกว่าหลานสาวเนี่ยเป็นเด็กน่ารักร่าเริงชอบเล่นแล้วก็ชอบเต้นเป็นเด็กอารมณ์ดี
เจอเพลงเมื่อไหร่น้องเจ้าขาจะลุกขึ้นมาเต้นทันทีเลย
ส่วนวันนั้นเนี่ยอยากจะให้หลานสนุกก็เลยไปเล่นกีต้ากับหลานร้องเพลงให้หลานฟังนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณตากันหน่อยค่ะ
รักนะคะคือดูแล้วเราก็มีรอยยิ้มกันนะคุณผู้

คุณแม่แอบถ่ายดูอบอุ่นอบอุ่น
เรียกรอยยิ้มกันยามเช้าในตลอดข่าวแบบนี้ค่ะ
คือผู้หลักผู้ใหญ่ตายายเนี่ยมักจะเอ็นดูหลานนะ

ถูกต้องเลยค่ะแล้วยิ่งเวลาหลานมีพัฒนาการที่ดี
มีความสุขแบบนี้เขาก็จะรู้สึกว่าภูมิใจ
แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนไปอีก
หลงหลานตอนนี้คือรักหลานมากกว่าลูกแล้ว
อันนี้ก็ต้องเป็นธรรมชาติอย่างนั้นแหละ